หมอปลาเดือดร้อนใครจะช่วยเหลือหมอปลาคะ

คืออย่างนี้พี่เบิร์ตมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าหมอแหวน
อ้างว่าตัวเองเป็นหมอที่แบบไล่ผี
แก้ปัญหาคนที่ถูกคุณสัยนะคะ
ทีนี้ไปอ้างชื่อหมอปลากับทนายภัยศาล
ไปช่วยเหลือผู้หญิงคนหนึ่งที่โดนผีเข้า

แต่ไปเรียกรับเงินเขาสามแสนบาท

หมอปลาคนที่ถูกแอบอ้างชื่อเสียหาย
สุดท้ายหมอปลาบุกไปถึงบ้านที่จังหวัดระยองเลยค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปดูบรรยากาศหมอปลาบุกบ้าน

ที่ตอนทำพิธีไล่ผีให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง

นี่ค่ะนี่เป็นคลิปต้นเรื่องเลยนะคะ

ผู้หญิงที่นั่งอยู่คือผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหาย
แล้วสุดท้ายเอาเรื่องเอามาเรื่องไปบอกหมอปลา

เหตุการณ์ไล่ผีหมอแหวนไล่ผีให้กับผู้หญิงเสื้อขาว

แต่ว่าบ้านหมอแหวนเธออยู่ที่จังหวัดระยอง

ผู้หญิงคนนี้คือรู้จักหมอแหวนได้ยังไง
ก็รู้จักกันผ่านทางโซเชียลนะคะ
หมอแหวนหมอแหวนอ้างบอกว่าสามารถ ไล่ผีได้นะคะ
แก้เรื่องของการถูกทำคุณสัยได้
ทีนี้ผู้หญิงคนนี้เธอก็ตอนนั้นจิตใจอ่อนแออยู่แล้วนะคะ
เครียดเรื่องงานเครียดเรื่องเลิกกับสามี

แหวนแกก็เลยทำไงคะ
ดูดวงให้ดูดวงให้แล้วก็ทักว่า
ผู้หญิงคนนี้โดนคุณสัยจากหมอผีประเทศเพื่อนบ้าน

ไปวัดไปถือศิลป์กันที่วัดโป่งสะเก็ดนะคะ

ก็เลยต้องไปวัดนี้อันนี้หนึ่งดอกแล้วนะคะ

หมอแหวนยังอ้างต่อบอกว่า

นามสกุลเดียวกับทนายภัยศาลอีก
ก็เลยอ้างต่อว่าตัวเองเป็นญาติกับทนายภัยศาล

ก็บอกให้เหยื่อโอนเงินให้

แต่สุดท้ายแล้วเหยื่อมารู้ว่า

ทีนี้หมอปลาคนที่ถูกแอบอ้างชื่อ

บุกบ้านแบบนี้เลยไปที่บ้านหมอแวน

ไม่เจอเจ้าตัวเหมือนไหวตัวทัน

หมอแหวนไปบอกกับเพื่อนบ้านว่าหมอปลากับนักข่าว

ไปถามที่คุณธวัชชัยคุณเป็นแฟนกับหมอแหวนจริงหรือเปล่า

แล้วไม่รู้เลยเงินสามแสนบาทที่
เหยื่อถูกหลอกให้โอนมาให้หมอแหวนเนี่ย

รู้จักผ่านทางแอปพลิเคชันติ๊กต๊อก

แต่ว่าหมอปลาเขาเชื่อไหมเขาไม่ได้เชื่อซะทีเดียวนะคะ

ถามใครต่อถามเจ้าอาวาสดีไหม

และไม่ได้เป็นญาติกับหมอแหวนค่ะ มาหลายคนแล้ว น่าจะประมาณนั้น
ก็อยากจะฝากนะว่าถ้าใครเจออีแม่หมอแหวนเนี่ยชื่อแหวนใช่ไหม หยอกเนี่ยหลอกนะ โทรศัพท์ inbox มาที่เพจหมอปลาเลยนะหรือนักข่าวหรือทนายไพศาลเลยทนายแป๊ะด้วย แหวน
การให้เนี่ยเอามิจฉาชีพพวกนี้เอาไว้ไม่ได้หรอกเพราะหลอกไปกระทั่งเอาอ้าง

คือที่เหยื่อเชื่อว่าหมอปลาจะมาช่วยเนี่ย

ปลาพาเหยื่อนะคะไปแจ้งความไว้ที่สพมาพตะพุธเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แอบอ้างชื่อของหมอปลาแล้วก็ทนายภัยศาลก็เลยสวยแบบนี้นะ
ตอนนี้หาตัวไม่เจอหายไปไหนก็ไม่รู้หมอแหวน